มีหลายท่านเลยทีเดียวค่ะเมื่อวานนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดา
ศิลปินดาราต่างค่ะที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะนำ
ทีมโดยศิลปินแห่งชาติครูชลธีทานทองค่ะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกิติมศักดิ์
ศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาดนตรีสมัยนิยมนะคะ
พร้อมด้วยคุณสยมสังวริบุตรมิคทองระยะและลูกทุ่งสาวเหน่อมหาเสน่ห์เป่าเปาวลีพรพิมลค่ะ
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาสื่อสารมวลชน
ทุกคนบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจกับความสำเร็จในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนข่าวดีเรื่องแพลนงานวิวาของสาวเปล่าปาวลีที่แววมาว่า
หวานใจหนุ่มเอิร์ทการกิจเจริญทำเซอร์ไพรส์สู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น
นักร้องสาวก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งตอนนี้ครอบครัวฝ่ายชายกำลังหาเลิกวิวาอยู่ค่ะ
มีแล้วค่ะก็ประมาณปีหน้าค่ะปลายเดือนที่แล้วนะคะก็มีการไปทานข้าวพูดคุยกัน
ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายไปทานข้าวด้วยกัน
แล้วก็ทางคุณย่าทางคุณพ่อทางเอิร์ทเขาก็
แบบว่าเหมือนพูดเป็นทางการที่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
คือไม่ได้มีแบบว่ารู้เลยค่ะ

แล้วก็ญาติญาติเขาก็ไปเที่ยวทีนี้
เราไม่รู้หรอกว่าเขาเองกับคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยค่ะ
รู้กันอยู่สามคนค่ะก็มีแอบมีเซอร์ไพรส์

เป็นผู้ชายที่ธรรมดาธรรมดา
ที่ก็นานจะได้เห็นมุมตรงนี้ก็โอเคค่ะน่ารักดี
ฝ่ายชายเนี่ยเอิร์ทเป็นลูกชายปากกิ๊กนะคะ
ส่วนทางด้านคุณพ่อคุณแม่ของเปล่าเอง
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
บอกว่าเปิดไฟเขียวแล้วตอนนี้ให้ผ่านตลอดทางเลยค่ะ เกิดก็มา มาเจอพ่อเจอแม่ตลอด ทีนี้ แม่ก็ว่ามันก็ตามตามสเต็ป ของ การดำเนินชีวิต
ประมาณ ดูจากรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่แล้ว

เข้าตามตรอกออกตามประตูแบบนี้

ใช่แล้วเดี๋ยวเลิกงามยามดีมีเมื่อไหร่ยังไง
เดี๋ยวเราอัปเดตคุณผู้ชมกันอีกทีนึงนะคะ